ในรถที่บอกว่ามีร้อยเจ็ดเมตรที่ครูบอกครูยอมไม่ได้เนี่ย
คือตอนแรกครอบครัวเห็นว่าในพื้นที่ในรถมันไม่มี

นอกเหนือจากนี้กล้องวงจรกล้องติดหน้ารถมันมี
แต่ตอนหลังมันหายใช่ไหมคะ
และปืนถามว่ามีปืนจริงไหมมีจริงปืนเป็นของคุณแม่ครู
แต่ตอนเจอไม่ใช่เพราะว่าปืนอยู่เหน็บอยู่ที่ช่องประตูรถ
แล้วก็กระสุนก็ยังอยู่ในกระบอกอะค่ะ
คือตอนนั้นไม่รู้เพราะว่ารู้ตอนที่ว่าเกิดเกิดวิสามัน
เพื่อนมาบอกว่าสามีตายแล้วให้ดูไลฟ์สดตอนนั้น
แต่ตอนไล่ล่าไม่ทราบเลยอยู่ในบ้านไม่รู้เรื่องเลย
คนในพื้นที่ไม่รู้ว่ามีการไล่ล่ากันจน
คนในพื้นที่รู้แต่เราอยู่ในบ้านไม่รู้เรื่อง
ทางครอบครัวทั้งสองครอบครัวเนี่ยค่ะครอบครัวผู้ตายแล้วก็

ได้ไปที่เกิดเหตุทันทีไหมคะหรือยังไงต่อ
ก็คือว่าไปถามที่โรงพักก่อนที่สภ.พรหมคีรีก่อนว่า
เกิดสามีโดนวิสามันจริงหรือเปล่า

แล้วตำรวจเล่าให้ฟังไหมว่าทำไมวิสามัน

ครูรู้อะไรบ้างตอนที่ไปถึงมีใครพูดเล่าบอกอะไรบ้าง

วันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นคดีซึ่งมาในรายการเราเนี่ยสองครั้งแล้วนะคะเหตุการณ์

นะคะแล้วก็ทางญาติเนี่ยมาที่รายการถามตรงๆครั้งแรก

แล้วจากนั้นมาอีกรอบคือวันที่เจ็ดมิถุนายน
ตามเวลาการออกอากาศของเรานะคะ

ทีนี้ในส่วนของประเด็นที่คาใจญาติตั้งแต่ตอนแรก
ก็คือทำไมเหตุการณ์ที่ญาติไม่ได้คิดว่าจะมีการตามจับไล่ล่าเรื่องยาเสพติดเนี่ย
ไปจนถึงการวิสามันเพราะให้เหตุผลว่าผู้ตายเนี่ยสู้
แล้วก็มียาเสพติดอยู่ในรถนะคะ

สิ่งที่คาใจตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือว่า
ญาติเนี่ยนะคะแจ้ง ให้ตำรวจมาพาตัวสามีไป
เพราะตอนนั้นคิดว่าสามีอาจจะกลับไปเสพยา

แต่คำว่ามีประวัติเสพยาเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการนะคะ
และรวมถึงไม่ได้มีประวัติเรื่องของการค้ายาด้วย
ตอนนั้นเนี่ยเป็นภรรยาค่ะที่แจ้งไป
เพราะเกรงว่าสามีอาจจะมีความเครียดแล้วก็กลับไปเสพยา
แล้วจะเกิดการก่อเหตุอะไรขึ้นไหม
คือกังวลแล้วก็กลัวก็เลยแจ้งตำรวจ
กะว่าให้มาระงับเหตุแล้วพาตัวสามีไปเพื่อเข้ารักษา
ทีนี้เหตุการณ์วันนั้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
พอตำรวจมารออยู่ที่บ้านของครูแตงเนี่ยนะคะ
สามีเนี่ยก็กะว่าจะเอาของที่เอาออกจากบ้านไปเนี่ยมาคืน
แต่ปรากฏว่าไม่ได้มาตามที่นัดกับครูแตงไว้
หลังจากนั้นมีการไล่ตามกัน

แต่ว่าข้ามไปประมาณสักสี่สิบกิโลเมตรค่ะ
ไปจบเหตุการณ์อยู่ที่สพเมืองนครนะคะ
แล้วก็ ญาติเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามีการไล่ล่าและวิสามันถึงเสียชีวิต
ณตอนนั้นมาทราบจากเพื่อนบ้านหลังจากที่ผู้ตายเนี่ยหรือว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
โดยที่เพื่อนบ้านเป็นคนบอกแล้วก็ถึงไปถามหาจากตำรวจ
ในวันแรกที่เกิดเหตุในชั่วโมง ที่เกิดเหตุนั้นยังไม่ได้คำตอบนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้คำตอบจนกระทั่ง มาร้องสื่อแล้วก็มาร้องหน่วยงานในส่วนกลาง
ทีนี้มาอีกรอบนึงเนี่ยสิ่งที่คาใจก็ยังไม่ได้รับความกระจ่างนะคะ
รอบที่สองเป็นน้องชายมา แล้วก็เราก็โฟนอินภรรยาของผู้ตายด้วย
วันนี้เป็นรอบที่สามนะคะที่จะถามว่าตกลงความคืบหน้ามีหรือไม่
เพราะว่าทางครอบครัวก็ยังหวั่นใจว่าทำไมคดีดูเงียบและยังไม่เห็นความคืบหน้า
ถ้าคุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้เนี่ยศพเนี่ยศพของสามีที่ถูกวิสามันเนี่ย
เผาเร็วมากนะคะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยกลัว เพราะมีคนมาขู่
หนึ่งในการขู่นั้นมาจากพระซึ่งอ้างตัวว่าตัวเองเคยเป็นตำรวจ
แล้วก็รู้จักกับคนที่อยู่ในชุด ไล่ล่าสามีด้วยแล้วก็มาเตือนว่าให้พอพอเถอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเอาคดงคดีอะไรนะคะ ตอนที่มีพระมาขู่ครอบครัวกลัวสุดท้าย
ก็เลยตัดสินใจเผาศพไปนะคะเพราะว่าตอนนั้นอ้างว่าขออภัย
อ้างว่าเป็นเพื่อนของคุณพ่อครูค่ะวันนี้เราจะคุยกันอีกครั้งกับ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะครูแตงนะคะหรือว่าครูฐานิตริกจันทร์ค่ะ
ครูฐานิสสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณครูอันนี้นับเป็นรอบที่สาม สวัสดีค่ะ
ที่เราพูดถึงในรายการนี้นะคะอ่าสำหรับคดีนี้เอาความคืบหน้าล่าสุดก่อน
มาถึงที่ตัวครูแตงในฐานะภรรยาของผู้ตายเนี่ยตอนนี้มีความคืบหน้าอะไรที่ครูทราบแล้วบ้างคะ
ตอนนี้ที่มีความคืบหน้าก็คือลายนิ้วมือแฝงที่ถุงยา
ไม่พบลายมือแฝงของสามีค่ะ ถุงยาถุงยาเสพติดที่เจอในรถรอบที่สองใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่า ไม่ไม่มีไม่มีลายนิ้วมือของสามีครูแล้วมีลายนิ้วมือของใครไหมคะ
มีหลายคนค่ะ แล้วแล้วเขาหาไหมคะว่าเป็นของใคร
ไม่ได้หาไม่ทราบค่ะ อ่าแล้วไงต่อครูคะ
ทีนี้จากวันที่ทางน้องชายของผู้เสียชีวิตไปออกข่าวนะคะ
กับคุณจอมขวัญแล้วก็วันนั้นทางผู้การได้โทรศัพท์มาว่าจะขอคุยในเรื่องของคดี
ความคืบหน้าของคดีอะนะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ย มีความเดือดร้อนที่รถ ที่ต้องซ่อม ค่ะ
คือรถไม่ได้ซ่อมเพราะว่าถูกกักเอาไว้ที่โรงพักแล้วก็ทางเราก็ต้องจ่ายค่างวดรถไปทุกเดือน
อืม ซึ่งทางตัวดิฉันเองเนี่ยต้องจ่าย ค่าผ่อนรถเนี่ยทั้งสองคัน
ซึ่งค่าเทอมลูกค่าดูแลลูกสองคนอีกก็เลยทำให้โดยฉันเนี่ยเอ่อ
ทุกข์ใจมากค่ะเรื่องนี้ก็เลยไปขอพบเพื่อที่จะเอารถออกมาซ่อม ค่ะ
ทีนี้พอ อ่าเชิญค่ะ ผลปรากฏว่า ค่ะผลปรากฏว่าพอไปถึง
ท่านก็บอกว่าท่านจะเอารถไปตรวจเขม่าวดินปืนยังเอารถออกไม่ได้
แล้วก็บอกว่าพบกล้องหน้ารถนะคะที่ทางเราก็ได้ทำการตรวจ
คือไม่ตำรวจคือทางทางตัวดิฉันเองเนี่ยไปขอเอาของมีค่าในรถ
ที่รถจอดอยู่ที่โรงพักเนี่ยหลายครั้งแล้วไปขอดูว่ามีอะไรที่มีค่าอีกบ้างไหมค่ะ
ประมาณห้าครั้งที่ฉันเข้าไปดูที่รถที่จอดอยู่แต่ดิฉันก็ไม่เห็นว่าจะมีกล้องนะคะ
แต่ ท่านก็บอกว่าท่านเจอกล้องแล้วฉันก็รู้สึกเอะใจแปลกใจมากว่าทำไมฉันไม่เจ อืม
อืม อืม แต่ทีนี้ดิฉันก็ขอดูว่าข้อมูลในกล้องมีอะไรบ้าง ค่ะ
ซึ่งก็พบว่าข้อมูลมีแค่ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษา เวลา สิบนาฬิกา นะคะ แค่นั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ อืม ซึ่งกล้องที่พบท่านก็แจ้งมาบอกว่า
อันนี้คือไม่ใช่ผู้การเป็นคนแจ้งนะคะกรองผู้การนะคะเป็นคนแจ้งค่ะ
ว่ากล้องเหน็บอยู่ที่ซอกซอกของ อ่า ที่เบาะคนนั่งอะค่ะ ค่ะ
ข้างคนขับ อ่า ค่ะใช่ค่ะ
ครูเดี๋ยวนะคือถ้าเราจำได้เนี่ยนะคะมันจะมีอยู่สองเรื่องหลัก
ในในส่วนของหลักฐานที่ครูแล้วก็ครอบครัวคือพี่น้องเอ่อ
ทางฝั่งของผู้ตายสงสัยก็คือเรื่องของปืน กับเรื่องของ
มีสามเรื่องมีเรื่องกล้องหน้ารถเรื่องปืนแล้วก็เรื่องถุงยาที่พบ
ถูกไหมคะอันนี้เฉพาะตัวหลัก ฐานนะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของกล้องหน้ารถนะคะเอ่อ
มีมีแล้วก็เรื่องของยามีเรื่องของปืนไหมครู
ตกลงเรื่องปืนเนี่ยมี คืออย่างนี้ค่ะคือในลักษณะของที่
สามีได้เสียชีวิตเนี้ยได้นอนนอนเอ่อ
ศีรษะนี่เอ็นไปทางด้านซ้ายส่วนมือนี่อยู่บนตัก
แล้วก็ปืนเนี่ยพบอยู่ตรงที่ซอกประตูรถด้านคนขับนะคะ
แล้วก็จากการพิสูจน์แล้วกระสุนไม่ได้ออกจากรถแม้แต่นัดเดียวค่ะ
ครู แล้วตอนที่ตายแล้วตอนที่เสียชีวิตนะคะ
คือล็อกประตูล็อกกระจกไว้หมดค่ะตอนที่เอาศพออกต้องทุบกระจกออกมา อืม
ค่ะ ครูค่ะเอางี้นะไล่เรียงทีละทีละเรื่องเอาเรื่องของเวลาก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งพฤษภาคมนะคะครู เราเจอกันครั้งแรกสิบสี่พฤษภาคม ค่ะ
แล้วก็เราได้สัมภาษณ์ครูผ่านทางโทรศัพท์วันนั้นน้องชายผู้ตายมานั่งอยู่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
คือเจ็ดมิถุนายนแล้วก็วันนี้รอบที่สามเอ่อ สรุปแล้วครูได้คุยกับทางตำรวจนะ
ทั้งหมดกี่ครั้งแล้วคะ ได้คุยสองครั้งค่ะ หลังจากที่ใช่ค่ะ สองครั้ง
โดยที่ครั้งแรกเนี่ยคนที่เรียกเนี่ยคือเรียกในนามของผู้การจังหวัดใช่ไหมคะ
ครั้งแรกก็คือผู้การแต่ว่าผู้การไม่ได้มารองผู้การมาพบ อ่า
แล้วครั้งที่สองล่ะ ครั้งที่สองก็ผู้การผู้การมาพบแต่ว่ารองผู้การเป็นคนแจ้ง
อ่าก็คือครั้งแรกได้คุยกับรองผู้การครั้งที่สองได้คุยกับตัวผู้การจังหวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าเอาทีนี้เดี๋ยวมันจะยาวดิฉันขอมารอบล่าสุดที่จะถามครูนะคะ
ขอกลับไปที่เรื่องแรกก่อนตกลงว่าถุงยาเสพติดที่พบอยู่ในรถของผู้ตายเนี่ย
ครูและน้องชายผู้ตายเคยมาบอกเราในรายการบอกว่าถุงยาเสพติดที่ว่านี้เนี่ย
ตอนที่เข้าไปดูในรถรอบแรกไม่เจอ ไม่พบ
ไปเจอตอนที่เข้าไปดูที่รถรอบที่สองซึ่ง ค่ะ
เข้าไปอยู่ในรถรอบที่สองตอนนั้นรถนี่ถูกเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุยังคะ
ยังค่ะแต่ว่าทางคนทางเจ้าหน้าที่ที่ตรวจค้นรถนะคะ
เขากันคนออกไปก่อน อยู่แต่พวกเขาตอนนั้น ค่ะ อ่า อ่า
ทีนี้ แล้วถุงยาที่เจอรอบที่สองเนี่ยนะคะวางอยู่ตรงไหนคะ
วางอยู่ตรงข้างเบรกมือค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นอยู่ใน
คือไม่ได้อยู่ในซอกในหลืบอะไรที่ถ้าเจอถ้าเข้าไปครั้งแรกจะไม่เจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันอยู่ในที่ล่อตามากถูกไหมคะถ้าอยู่ตรงเบรกมือ
คือมันต้องเห็นชัดแล้ว อ่าทีนี้ เป็นไปได้ไหมคะ ชัดเจนค่ะ
ที่ครูเข้าไป มองแล้ว มันโดนมันโดนบางเหลี่ยมที่ครูไปยืน
มันมองไม่เห็นนะเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเห็นหมดว่ามีอะไรอยู่
อันนี้ครูยืนยันตั้งแต่ครั้งแรกนะคะทีนี้
รอบล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ที่ครูบอกคือว่าถุงยาเสพติดที่ว่านี้เนี่ย
เมื่อตรวจลายนิ้วมือแฝงแล้วเนี่ยไม่เจอลายนิ้วมือของสามีครู
ค่ะ อันนี้อย่างเป็นทางการไหมครูคะ ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำสำนวน
เขาเป็นคนบอกมาค่ะ อ่าแล้วมีคำอธิบายไหมว่าอ้าวแล้ว
แล้วมาจากไหนแล้วทำไมไม่มีไม่มีลายนิ้วมือสามีครู
มีคำอธิบายเพิ่มเติมไหมคะ ไม่ค่ะยังไม่มีหนังสือมาอธิบายเพิ่มเติม
ยังไม่มีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยออกมาทีหลังหลังจากที่ครูไปเจอ
ที่ครูได้คุยกับรองผู้การกับตัวผู้การใช่ไหม อ่าค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องหนึ่งซึ่งถ้าได้ได้พบอีกเนี่ยครูก็อยากจะถามเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่างั้นเรื่องนี้แปะไว้ก่อนแต่ว่ามันมีความคืบหน้าเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ
มาเรื่องที่สอง เอ่อ ตกลงกล้องหน้ารถตอนที่ครูมาร้องตอนแรกเนี่ย
ครูบอกว่าในรถคันนั้นมันมีกล้องหน้ารถถ้ามีการยิงต่อสู้หรือมีอะไรก็แล้วแต่
ต้องทราบอ่า ตกลงกล้องหน้ารถที่หายไป ครูน่ะเข้าไปดูในรถกี่รอบ ใช่ค่ะ
แล้วไม่เจอกล้องหน้ารถคะ ในวันเกิดเหตุใช่ไหมคะ
เอาใน วันใน คือทั้งหมดเลยครูหาตั้งแต่วันเกิดเหตุจนกระทั่งถึงวันนี้ที่เราคุย กัน
วันเกิดเหตุสองครั้งถ้าไปดูนะคะเจอแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือไปเอาของมีค่าที่โรงพักที่สพเมืองอะนะคะ
อืมก็เข้าประมาณห้าครั้งได้ไปหาของไปหาพระไปหาทุกอย่างอะค่ะค่ะ
ก็ไปหาไปเลื่อนรถหาหมดทุกอย่าง ก็ไม่เจอค่ะ ค่ะ
สองครั้งแรกที่เข้าไปในรถกล้องยังอยู่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะเพราะ ในในคลิปที่ทางนักข่าวนะคะ
ถ่ายไว้ ก็ใช่ก็มีอยู่ค่ะ ภาพที่เราใช้
ทีนี้ห้าครั้งห้าครั้งถัดมากล้องหายไป ใช่ค่ะ
โดยที่โดยที่ครูได้ทวงถามไหมคะว่ากล้องหายไปไหน
จากหน้ารถทั้งทั้งที่ตอนแรกมี ถามค่ะถาม ได้รับคำตอบว่า
แรกที่เจอเขาบอกว่าไม่เจอตั้งแต่ครั้งแรก
อะไม่เป็นไรอันนั้นอันนั้นคือคำชี้แจงว่าไม่เจอตั้งแต่ครั้งแรก
ทีนี้ ล่าสุดเนี่ยที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าตกลงเจอแล้วนะ
กล้องหน้ารถใช่ไหมคะ อ่าได้รับคำชี้แจงว่าอะไรคะ ค่ะ
เขาบอกว่า กล้องเนี่ยสามีเราแอบไว้เองที่ซอกกระบะคนนั่ง
เขาว่าอย่างนี้ อืม กล้องที่พบที่บอกว่าเจอแล้วเนี่ย
คืออยู่ข้างเบาะ ค่ะอยู่ตรงซอกเบาะข้างคนนั่ง
แต่ตอนที่เราตอนนี้ตัวดิฉันเองไปตรวจคนรถนี่ดิฉันก็เลือกเบาะนะ
เลื่อนทุกอย่างว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลื่อนเบาะฝั่งข้างคนขับด้วยใช่ไหมคะ
คุณแตง ค่ะเลื่อนทั้งสองข้างแล้วค่ะ แล้วที่บอกว่าพบอยู่ตรงซอกเนี่ย
คำว่าซอกคือซอกด้านข้างเลยหรือแบบหรือมันค่อยไหลเข้าไป
ด้านใต้เบาะครู ตอนที่เจอนะ อืม คือ เขาบอกว่าอยู่ซอกอะค่ะ
อยู่ซอกด้านคนด้านที่นั่งคนนั่งนะคะ อ่า อะไม่เป็นไร
เอาเป็นว่ารอบล่าสุดเจอแล้ว แต่ที่ครูสงสัยคือว่า ค่ะ
วันที่เกิดเหตุมันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในกล้องใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ยังไงคะครูมันมันเปิดเจออะไรบ้างในกล้องใครเป็นคนเปิด ก็คื
เอ่อ ร้อยเวรทำสำนวนเป็นคนเปิดค่ะให้ ดู อ่า อ่า
คือพอตรวจดูปุ๊บเห็นวันที่สามีขนสละเพราะวันนั้นจะไปปลูกสละด้วยกัน
แต่ว่าเราไปคนละคันกันค่ะสามีขับไปก่อน
ก็คือไปจอดที่ร้านซื้อของตรงข้ามกับบ้านแค่ตรงนั้นนะคะ
คือภาพบันทึกได้แค่ตรงนั้น แล้วในในกล้องอันนี้ครูไม่ได้เปิดดูอีกครั้งใช่ไหมคะ
มาจากคำบอกเล่าของตำรวจใช่ไหมคะ อ่า อ๋อไม่ค่ะเปิดดูค่ะ
คือเขาเปิดให้ดูก็นั่งดูอยู่ค่ะ อ่าทีนี้ วันที่ครูบอกเนี่ยว่ากล้องหน้ารถของสามีครูเนี่ย
อยู่ถึงประมาณสักสิบโมงของวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสามีครูเนี่ยมันเกิดช่วงเย็นต่อค่ำของวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ครูค่ะพอพอมันบันทึกอยู่ประมาณสักสิบโมงของวันที่สิบเก้าเมษายน
แล้วแล้วหลังจากนั้นมันเป็นยังไงมันเป็นดำไปเลยปกติหรือมันเป็นยังไง
ใช่เป็นดำไปเลยไม่มีอะไรค่ะ มี แค่นั้นเอ๊ะ กล้องเนี่ย มันดูได้ไหมคะ
ครูว่าคือมันบันทึกถึงแค่นั้นหรือมันโดนลบไปหรือมันยังไง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันเห็นแค่ตรงนั้นนะคะวันที่ยี่สิบเก้าสิบโมงกว่า
แค่นั้นนะคะ ตอนที่ตอนที่ครูดูเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยคือตำรวจเจอกล้องตัวเนี้ย
นานหรือยังก่อนที่เขาจะเรียกให้คุณครูไปดูด้วยกันนะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นก็คือที่ที่เข้าไปก็คือตั้งใจที่จะไปเอารถมาซ่อมค่ะ
อืม แล้วก็ก็ได้รับการบอกวันนั้นที่ครูไปเลยใช่ไหมว่าเจอกล้องแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อคือครูไม่ได้ไปที่รถเพื่อเอางี้
คือครูไปที่รถเพื่อเอารถมาซ่อมแต่ไม่ได้ไปเพราะตำรวจบอกว่าครูเจอกล้องแล้วมาดูสิ
ไม่ใช่ ไม่มาบอกมาบอกอีกทีตอนที่นั่งคุยกันแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร อันนั้นตามที่ตำรวจชี้แจงกับครูนะคะ
ถัดมาคือเรื่องปืนครูเอาอย่างนี้นะคะคือเรียนจำได้ว่าที่เราคุยกัน
เนื่องจากเราได้ทบทวนก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันด้วยนะในเทปรายการนะคะ
คือตอนแรกเนี่ย ไม่ได้ไม่ไม่ชัดเจนว่าตกลงปืนมีกระสุนหรือไม่มี
เพราะเราไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากเท่าไหร่ในครั้งแรกที่เราคุยกัน
ทีนี้ครั้งที่สองเนี่ยครูแตงบอกกับเราว่าจริงกระสุนปืนไม่มีนะ
เพราะคุณแม่ยืนยันบอกว่าคือปืนมันเป็นปืนเก่าตกทอดจากคุณพ่อของครูใช่
แล้วก็ไม่ไม่มีกระสุนอยู่ในไม่มีกระสุนอยู่ในปืนและไม่มีกระสุนเก็บไว้ที่บ้าน
ใช่ใช่ ค่ะ อะ แล้วรอบล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ที่ครูบอกตกลงยังไง
กระสุนมีหรือไม่มีในปืน คือตอนที่ไปเจอนะคะตอนที่ เขาเปิดดูอะ ค่ะ
มันมีกระสุนอยู่ค่ะสามนัดอยู่ใน ในกระบอกค่ะ อันนี้เจอวันไหนคะ
วันแรกเลยอะค่ะ หลังเกิดเหตุใช่ค่ะ หลังเกิดเหตุใช่ไหม อ่า
วันแรกเลยอ่าวันเกิดเหตุแล้วไงต่อคะครูคะ ทีนี้เกิดเอ่อปืนเนี่ยนะคะ
ปกติมันเป็นปืนของบรรพบุรุษมันเก่าแก่มากมันยิงไม่ออกซะด้วยซ้ำ
ทีนี้ปืนเนี่ยวางอยู่ที่ไอ้ซอกประตูอะค่ะแล้วก็
นั่นแหละค่ะคือมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าคือปืนนี้สามีเขาเก็บไว้
ตอนที่ว่าบ้านเนี่ยเขาขึ้นทีนี้เขากลัวว่าของจะหาย
โน้ตบุ๊กกุญแจสำรองรถปืนก็กลัวจะหาย
แต่เราไม่ทราบว่าเขาเอาปืนไปด้วยตอนนั้น
ทีนี้มาทราบตอนที่ว่าเห็นปืนตอนที่เกิดเหตุเท่านั้น
เขากลัวว่าจะหายเพราะว่าตอนที่โทรไปหาเขา
เขาบอกว่าเขาจะเอามาคืนให้น้องดอยเดี๋ยวพี่เอามาคืนนะ
พี่กลัวของจะหาย ค่ะ ค่ะ วัน

วันนั้นเนี่ยนะคะ ครูได้เห็นว่ามีกระสุนอยู่สามนัด

ค่ะ อ่า
แล้วถัดมาที่เราคุยกันรอบสองเนี่ย
คือคุณครูบอกว่าในปืนไม่มีกระสุนนะครูจำได้ไหม
แล้วครูก็บอกว่าคุณแม่ก็ยืนยันว่าปืนไม่มีกระสุน
แล้วปืนไม่มีเก็บไม่มีกระสุนเก็บไว้ที่บ้านด้วย
เพราะคุณแม่เป็นคนเก็บไว้เองค่ะ
ม เอ่อ
ตำรวจเขาเขาตรวจหลักฐานหรือยังคะ

หมายถึงตรวจจากปืนนะคะ เขาไม่บอกอะไรเลย ค่ะแล้วก็
เขาไม่บอกค่ะยังไม่บอกเรื่องนี้
ถ้าที่ครูเห็นว่าผู้ตายเสียชีวิตอยู่ในรถเนี่ย
มือสองข้างอยู่ตรงไหนคะ

อืมทั้งสองข้างตกมาตรงตรงเหมือนกับวางไว้กึ่ง
คือวางอยู่ที่ตักอยู่ที่ขาอยู่ที่ขาด้านบนค่ะ

เหมือนกับแบบคนเหมือนกับทิ้งมือลงมาตรงๆใช่ไหมคะ

ไม่ได้มีปืนอยู่ที่มือ

แล้วปืนเนี่ยถูกพบเหน็บอยู่ซอกประตูด้านคนขับ
โดยที่เขม่าวดินปืนที่มือของผู้ตาย
หรือแม้กระทั่งร่องรอยการใช้ปืนในวันนั้นเนี่ย
ตำรวจยังไม่ได้บอกครูใช่ไหมว่ามีหรือไม่มี

แต่แต่เท่าที่ทราบก็คือว่า
ไม่ได้ยิงออกไปจากรถแม้แต่นัดเดียว
เพราะว่ามีแต่รูเข้ามารูออกไม่มีค่ะอ่า
ทีนี้ในส่วนของการเข้าออกของกระสุนเนี่ยนะคะ

แล้วครูบอกกับเราเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนว่า
ตำรวจบอกว่าที่ต้องวิสามัน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยยิงต่อสู้ตำรวจ
โดยที่เปิดประตูยิง
ซึ่งดิฉันถามครูหลายรอบมากตอนนั้นว่า
คำว่าเปิดประตูยิงคือเปิดแล้วลงมายืนยิง
หรือว่าหมายถึงรถกระจกแล้วยิงระหว่างที่ขับรถ
ครูก็ยืนยันว่าตำรวจใช้คำว่าเปิดประตูยิงถูกไหม

แต่ตอนนั้นก็คือว่าช่วงที่อยู่บนคีรี
ช่วงที่ช่วงแรกไม่ใช่ช่วงที่วิสามัน
ตอนที่วิสามันนี้พยานก็บอกว่า
สามีเนี่ยได้ล็อกประตูรถแล้วก็ล็อกกระจก
ตอนที่เข้าไปเอาศพเนี่ยก็คือว่าต้องทุบต้องทุบกระจกค่ะ

ครู ค่ะ อะ แล้วจาก กระสุน กระสุนที่เห็นนะคะก็คือตรงใจ
ก็คือกระสุนที่เห็นก็คือเข้าที่รถ
ทั้งด้านคนนั่งทั้งด้านคนขับทั้งกระจก
คือกระสุนนัดที่นัดที่ปลิดชีวิตผู้ตาย
คือกระสุนที่เข้าทางกระจกหน้า

แล้วเหมือนกับมันทะแยงเฉียงเข้ามาตัดคั่วหัวใจผู้ตายใช่ไหม

แต่ว่านอกเหนือจากรูกระสุนที่กระจกหน้าแล้ว
กระสุนที่เข้าไปที่ตัวรถมีตรงไหนอีกคะครูแตง
มีด้านคนนั่งด้านหน้านะคะตรงกลาง
แล้วก็ที่ด้านคนขับ
ก็คืออยู่ด้านล่างอยู่ที่ประตูด้านล่าง
แล้วก็ที่ตรงล้อหมดทั้งทุกล้อนะคะ
ประมาณรวมแล้วก็น่าจะหลายนัดอยู่ประมาณสิบกว่านัดแหละ
ซึ่งมีคำชี้แจงไหมคะว่ามาจากกี่กระบอก
เกิดขึ้นตอนไหนพฤติการเป็นอย่างไร
ทำไมตำรวจถึงตัดสินใจระดมยิงเข้าไปคะ

พยานในที่เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกนะคะว่า
ตัวสามีที่ออกมายืนยกมือยอมแล้วนะคะ
แล้วก็กลับเข้าไปใหม่เพราะว่ากลัวว่าจะโดนยิง
เพราะว่าตำรวจจ่ออยู่ห้าคนนะคะ

คือลงมาจอดรถแล้วเดี๋ยวนะ
คือเนื่องจากถูก ยิงล้อถูกไหม คือรถมัน เสียหลักคือรถ
คือรถเสียหลักแล้วตอนนั้นโดนยิงจนจนแบบหยุดชะงักอยู่ตรงนั้น
คือทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือก็เลยออกมาออกมาแล้วก็ยกมือแล้วก็ตกใจกลับเข้าไปใหม่แล้วก็ล็อกประตูรถ
ล็อกกระจกหมดแล้วก็นั่งอยู่เฉย

อันนี้คือข้อมูลอันนี้ พยานมาบอกครูแตงเอง
หรือพยานบอกผ่านตำรวจแล้วตำรวจบอกครูคะ

ครูค่ะเดี๋ยวเราขอพักโฆษณาแวบเดียว

จริงเราขอสัมภาษณ์ทางท่านรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเอาไว้นะคะ
ท่านขออนุญาตที่จะไม่ให้ข้อมูลผ่านทางการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
แต่ว่าท่านได้ให้ข้อมูลชุดหนึ่งมากับทางโปรดิวเซอร์ของรายการ
เดี๋ยวมาบอกครูแตงพร้อมกับคุณผู้ชมนะคะ
ว่าอันนี้คือคำชี้แจงและความคืบหน้า

คุณผู้ชมคะทางทีมรายการเรานะคะ
ได้โทรศัพท์ถามความคืบหน้าจากทางรองผู้บังคับการ
งหวัดนะคะท่านพันตำรวจเอกอรุณแก้ววาทีนะคะ
คือท่านเนี่ยไม่ไม่ให้เราสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์แต่ว่าท่านให้ข้อมูลเยอะเลยนะคะ

ครูแตงอันนี้เดี๋ยวเราให้ข้อมูลผ่านทางนี้เลยค่ะ
ครูคือทางรองอรุณเนี่ยนะคะท่านบอกว่าตอนนี้ตำรวจสอบสวนเสร็จสิ้นหมดแล้วนะคะ
แล้วก็ส่งสำนวนไปให้สารชี้มีทั้งหมดสามสำนวนด้วยกัน
คือหนึ่งสำนวนเรื่องการชนะสูตรศพการตายผิดธรรมชาติ
เรื่องที่สองคือสำนวนเรื่องที่ผู้ตายต่อสู้เจ้าพนักงาน
รวมถึง มีประวัติเรื่องค้ายานะคะแล้วก็มีคนไปร้องที่ปปส นะคะ
แล้วก็รวมถึงการหนีการจับกลุ่ม
เรื่องที่สามนะคะ อันนี้เราเราจดแบบย่อๆขมวดให้ครูนะ
เรื่องที่สามคือเรื่องที่เจ้าพนักงานวิสามันผู้ตายนะคะ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องกล้องหน้ารถทางรองผู้การอรุณเนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่าผู้ตายเป็นคนถอดออกเอง เพราะ ไปที่ไหนไม่อยากถ่ายเก็บเอาไว้
หมายถึงว่าคือคงถอดเก็บเพราะไม่อยากให้บันทึกว่าตัวเองไปที่ไหน
อันนี้ฉันเข้าใจความแบบนั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของเงินเยียวยา
เรื่องของเงินเยียวยาครูตกลงเงินเยียวยานี่ทางครอบครัวมีใครมาติดต่อ
หรือถามความคืบหน้ายังคะ ยังค่ะ
ครูได้ทวงถามเองไหมคะตอนที่เจอตัวผู้การหรือว่าท่านรองผู้การเนี่ยค่ะ
ไม่ค่ะ คุณคุณไม่ได้ถามเหรอ ไม่ได้ถามค่ะ อ่าทาง
ทางเรื่องเงินเยียวยาเนี่ยนะคะทางตำรวจบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ขั้นตอนในส่วนของงานตำรวจนะคะ
แล้วก็ท่านก็บอกว่าตำรวจก็ทำในกรอบของกฎหมายนะ แล้วก็
ครูมัน ก็คืออย่างนี้ค่ะก็คือว่าเรื่องรถนะคะที่ออกมาซ่อมแล้ว
ก็คืออยากให้มีความรับผิดชอบบ้างเพราะว่า รถไม่ได้รับการซ่อมจากประกัน
แล้วก็รถก็คืนมาช้า ซึ่งเราต้องผ่อนเองเป็นระยะเวลาเจ็ดเดือนเนี่ย
ครูต้องผ่อนเองตลอด ซึ่งรถที่ซ่อมมีใบเสร็จหกหมื่นบาทในการซ่อม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนทำให้รถมันพังเขาต้องรับผิดชอบบ้าง
แต่เขาก็ไม่มีรับผิดชอบใดเลย
คือเดี๋ยวนะคะคือที่ครูกำลังพูดเนี่ยครูหมายถึงไม่ไม่ใช่เรื่องเงินเยียวยาของการตายของสามีใช่ไหม
กำลังพูดถึงคือเงินที่จะเอาไปซ่อมรถเพราะรถพังใช่ไหม

คุณครู อันนี้นะถ้าเอาตามที่ข้อมูลที่รองผู้การให้เรานะคะ

ไม่ค่ะถ้าเกิดว่าถึงศาลแล้วต้องแจ้งเอกสารมาที่บ้าน

ส่งไปทางบ้านผู้ตายไหมคะทางครอบครัวผู้ตายอะค่ะ

ทางบ้านคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายอะค่ะ

ไม่มีแจ้งไปทางน้องชายคุณสมปราศที่เคยมารายการกับครูนะ

แล้วครูได้ไปเช็คกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางอายการหรือว่าไปขอถามจากทางศาลท่านไหมคะ

ครูตำรวจบอกครูไว้ไหมคะว่าถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยตำรวจจะแจ้ง
เคยบอกค่ะแต่ว่ามันนานแล้วค่ะ
เอางี้นะคะครูถ้าเป็นไปตามที่ท่านรองบอกเราเนี่ย
คือส่งสำนวนสามสำนวนไปที่ศาลเพื่อให้ ศาลชี้แล้ว แต่
คืออย่างนี้ค่ะไม่มีอย่างแน่นอนแล้วก็
แล้วก็เรื่องที่ว่าสามีไปวัดค้ายา
ไม่มีหลักฐานที่คุยกับปวสอ
มีทุกอย่าง คือทางตัวครูเองมีทุกอย่าง
เพราะครูเป็นคนโทรไปคุยเองไปปรึกษา

ยังไงคุยว่าไงบ้างคะครู
คือไปคุยกับพี่ผู้หญิงคนนึงนะคะ
เขาอยู่ปปศภาคแปด เขาก็ไลน์มาหา
คุยคุยบอกปรึกษาเขาว่า อยากให้ สามีนี่หาย
เพราะว่าคือหลังจากที่เราไป อบรมเพื่อที่จะรับตำแหน่งใหม่
รู้สึกว่าอาการผิดปกติ เพราะจากที่ว่าหายไปแล้ว
ก็เริ่มมีอาการขึ้นมาอีกเรารู้สึกได้
ก็เลยบอกเขาว่าช่วยทำยังไงก็ได้
ให้เขาได้ไปบำบัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีหลักฐานมีที่โทรศัพท์มีว่าได้คุยกันยังไง
คือครูกำลังจะบอกว่ายังไงไม่ได้มีประวัติว่าสามีทั้งเสพและค้ายาเสพติดแน่ๆถูกไหมคะ

คือครูไม่ได้ปฏิเสธพฤติกรรมเขาว่าเคยเสพจริงเคยไปรักษาจริง
แต่ว่าประวัติน่ะไม่มีแน่ถูกไหม

เอางี้นะคะครูเราให้ข้อมูลครูเพิ่มผ่านทางรายการเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวเชื่อว่าตำรวจคงติดต่อมาเพื่อเพื่อให้ข้อมูลแบบเทียบกันนะ
ว่าตกลงเอ๊ะทำไมข้อมูลมันคนละแบบกันนะนะครู

ครูเล่าให้ทางรายการเราฟังเนี่ยนะคะบอกว่าตั้งแต่ตอนเกิดเหตุที่เผาศพสามีเร็วเพราะว่ามีมีคำขู่
หนึ่งในนั้นคือจากพระสงฆ์นะที่อ้างตัวเองว่าเป็นเป็นเพื่อนของคุณพ่อครูใช่ไหม

จนถึงที่ครูมาร้องกับเรานะคะสองครั้งครั้งหนึ่งมาอีกครั้งหนึ่งเราคุยกับครูทางโทรศัพท์มีมีใครติดต่อมาอีกไหม

ไม่มีใครโทรมาบอกพอได้แล้ว
อืม เพราะว่าทางกรมคุ้มครองคดีเขามาคุ้มครองมาตรวจตู้แดงอยู่ที่บ้านค่ะ อ่าอ่า
ก็ไม่มีใครแต่ว่าทางตัวครูเองเนี่ยกลัวก็เลยมาเช่าบ้านอยู่ที่ในเมือง กับลูกกับแม่
เพราะว่ากลัวว่าในการเดินทางจากบ้านไปที่ทำงานมันเป็นป่า กลัวจะไม่ปลอดภัย
เขาเลยมาเช่าบ้านอยู่ในเมืองกันค่ะ
เดี๋ยวนะครูแล้วครูจะกลัวใครคะ
ก็กลัวว่าที่มาออกข่าวอะไรแบบนี้ค่ะกลัวว่าเขาจะโกรธอะไรแบบนี้ค่ะก็คือ
เขาว่าใครอะครูเราพอจะรู้ตัวไหมว่าเรากำลังกลัวใครอยู่
ก็คือกลัวฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละค่ะที่ว่าทำให้สามีเสียชีวิต
ครูขาเอางี้นะ ดูแล้วเอาล่ะตอนแรกเนี่ยครูในฐานะภรรยาผู้ตายนะกับน้องชายเนี่ยนะคะคือเป็นตัวแทนมาร้องขอความเป็นธรรมเรื่องนี้
แต่ทีเนี้ยตำรวจเขาก็เดินเขาก็เดินคดีเองนี่ไม่ใช่ว่าครูแบบร้องแล้วไม่หยุดร้องแล้วไม่หยุดนี่คือตำรวจเขาก็ต้องทำคดีของเขาไปอยู่แล้วเพราะว่าคดีวิสามัญเนี่ยมันมันต้องทำค่อนข้างละเอียดเท่าที่ฉันฟังทนายสงกรานต์วันนั้นที่มากับครูนะอ่าที่มาให้ความเห็นเนี่ยคือครูก็ไม่ได้ร้องอะไรเพิ่มแล้วนี่คะ แล้ว ค่ะก็ คือว่า

นะคะ ในแง่ของการตรวจสอบเดี๋ยวเราจะช่วยตรวจสอบอีกทางนึงนะ แต่อันนี้ให้ข้อมูลก่อนว่าอันนี้เราได้จากทางรองผู้การนะ อ่าครูขาสุดท้ายก่อน เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับอาจารย์ปรเมศให้นะคะ รองอธิบดีอัยการว่าขั้นตอนมันต้องเป็นแบบไหน เพราะดูแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่เราคุยกันจนถึงตอนนี้ ครอบครัวไม่แน่ใจว่าจะเดินไปทางไหนแล้วเหมือนกันนะ คค่ะ รูเอาจนถึงตอนนี้
เนี่ยนะคะสิ่งที่ครูต้องการมากที่สุดในฐานะภรรยาผู้ตายเนี่ยคืออะไรคะ คือเราต้องการ ให้เรื่องมันดำเนินคดีไปด้วยความถูกต้องค่ะยุติธรรม แล้วก็ เรื่องรถ ของเราเนี่ยที่เราต้องมาซ่อมเองต้องมาดูแลทุกอย่างจากที่เราขอความช่วยเหลือ ให้ทางตำรวจ อืม
ช่วยดูแลเราโรงพักเพื่อประชาชนแต่ทำให้ครอบครัวของเราพัง
คือพ่อลูกไม่มีพ่อไม่มีผู้นำครอบครัว คือตัวฉันเองเป็นแม่ที่จะต้องยืนหยัดสู้เพื่อลูกอยู่คนเดียว
คืออยากได้รับความยุติธรรม คือคือสงสารลูกค่ะ ค่ะ อืม
นี่ค่ะครูเดี๋ยวยังไงทางไทยรัฐยังช่วยตามต่อคดีนี้นะเป็นระยะนะคะอ่า
ถ้ามันมีความไม่คืบหน้าจริงอย่างที่ครูว่าเดี๋ยวเราจะได้คุยกันอีกแต่ถ้ามันคืบหน้าตามที่รองผู้การบอกทีมงานเราเนี่ย
ครูก็จะได้ทราบอีกครั้งหลังรายการครูลองตรวจสอบดูอีกครั้งนะคะ
ได้ค่ะ
ครูแตงยังไงวันนี้เราขอบคุณมากที่ได้คุยกันอีกครั้งนะและเดี๋ยวทางเราก็จะโทรไปถามครูเรื่อยๆนะว่าคดีไปถึงไหนแล้วค่ะ
ค่ะคุณคุณจอมขวัญค่ะก่อนจะจากไปนะคะ
ทางครูเองนะคะ ขอขอบคุณทางรายการคุณจอมขวัญมากเลยนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือทางครอบครัวเรามาตลอด
ค่ะ ไม่ว่าเราจะทุกข์ใจยังไงนะคะ คุณจอมขวัญ แม้กระทั่งเรื่องทนายสภาทนายความ คุณจอมขวัญก็ ให้ทนายมาช่วย ก็คือติดต่อประสานให้ก็ได้รับการช่วยเหลือ

คือถ้าไม่มีถ้าไม่มีรายการของคุณจอมขวัญตัวฉันก็คงจะแย่มาก
แต่ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมเดี๋ยวว่าไปตามแนวทางก็แล้วกันนะคะครูต้องขอบคุณไปที่สภาทนายความค่ะคือเราแค่โทรไปขอความช่วยเหลือให้แทนครูเท่านั้นเอง
แต่ว่าหลังจากนี้ครูพอเสร็จแล้วอย่างน้อยอาจจะพรุ่งนี้เนี่ยครูลองถามความคืบหน้าดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงเข้าใจไม่ตรงกันเรื่องความคืบหน้าคดีนะ

ค่ะครูแตงขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ

เหลือเวลาน้อยนะคะเราคุยกับอาจารย์ปรเมฆค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ

ก็ฟังมาแล้วนะประเด็นที่หนึ่งเอาสั้นเร็วเลย

ประเด็นที่หนึ่งเรื่องรถเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องซ่อมให้เขา

เพราะอะไรเพราะว่าตำรวจทำให้เขาพังแต่ไม่ต้องชดใช้ไม่ต้องชดใช้ค่าค่าเสียเวลาค่าเสียประโยชน์
ซ่อมให้เป็ดกลับคืนเหมือนเดิมเหมือนเวลาตรวจไปจับไปทุบประตูบ้านใครต้องซ่อมประตูกลับให้เขา

อาจารย์ขอแทรกนิดเดียวแม้ว่าคดีนั้นนะคะแม้ว่าคดีนั้นสุดท้ายจะพิสูจน์ว่า การ วิสา มัญ ถูก ตามกฎหมายก็ตามเหรอคะไม่ เกี่ยวกัน คนร้าย จะผิด หรือไม่ผิดไม่เกี่ยวไม่ไม่คุณจอมขวัญเข้าใจงี้คนร้ายจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยคนละเรื่องกันแต่การ
ในที่เกิดเหตุทำหรือไม่ทำอันนี้ดูก่อน
แต่ต้องมีอายการมีประหลัดอำเภอเข้าร่วมในขณะที่ที่เข้าชนะสูตรพลิกศพครั้งแรก
แล้วต้องทำให้เสร็จภายในพนักงานสวนต้องทำให้เสร็จภายในหกสิบวัน
หกสิบวันนะครับเพราะหกสิบวันแล้วต้องส่งให้พนักงานอัยการ
นะครับพนักงานอายการก็จะต้องสั่งสำนวนเนี่ย
พิจารณาแล้วเพื่อยื่นคำร้องต่อสารอันนี้สำนวนชนสูตรนะ
ไม่เกี่ยวกับคดีนะการชนะสูตรเนี่ย
ทำยื่นต่อสารให้เสร็จภายในสามสิบวันถ้าไม่เสร็จขยายได้อีกสามสิบวัน
เพื่อยื่นต่อสารให้สารไต่สวนการตายสาเหตุการตายผู้ตายคือใคร
ใครทำให้ตาย ตายอย่างไร เมื่อศาลจะไต่สวนเนี่ย ค่ะ
สารจะปิดประกาศหน้าศาลว่านัดไต่สวนวันที่เท่าไหร่
แล้วก็พนักงานอัยการจะต้องมีหมายแจ้งให้ สามีภรรยา บิดามารดา
บุพการีทราบ แล้วก็ไปในวันนัดไต่สวน
พอถึงวันนัดไต่สวนมีทนายมีสิทธิ์ที่จะมีทนายเข้าไปซักค้าน
ค่ะ นี่คือขั้นตอนนะแต่ผมฟังดูเอ๊ะนี่มันระยะเวลามันก็เลยแล้วนะ
เหตุการณ์เนี่ยหนึ่งหนึ่งพฤษภาค่ะ โอ้ยยังไม่ได้ไต่สวนนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ค่ะขอแทรกนิดเดียว
คือทางญาติเนี่ยบอกว่าไม่ได้รับไม่เหมือนกับไม่ได้รับการบอกความคืบหน้า
แต่ว่าที่ทางทีมงานเราคุยกับรองผู้การจังหวัดเนี่ย
ท่านบอกว่าสำนวนสาม สามสำนวนเนี่ยอยู่ที่ศาลแล้วอะ
มันไม่ใช่สามสำนวนไม่ได้ครับสามสำนวนคืออย่างนี้นะ
เอางี้นะสั้นนะอันแรกอายการก็ต้องรับสำนวนมา
แล้วทำการไต่สวนพอไต่สวนเสร็จ
ประกาศให้ญาติมาซักค้านได้ตั้งทนายซักค้านได้
และสารจะมีคำสั่งว่าผู้ตายตายเป็นใครใครทำให้ตายตายสาเหตุอะไร
แล้วก็ส่งสำนวนคืนอายการอายการก็ส่งสำนวนเนี้ย
เขาเรียกว่าสำนวนชนสูตรพลิกศพกับสำนวนที่ศาลไต่สวนเนี่ย
คืนให้พนักงานสอบสวนในขณะเดียวกันพนักงานสอบสวน
ก็ต้องตั้งข้อหาตำรวจที่ทำให้เขาตายเป็นผู้ต้องหา
ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เป็นผู้พิจารณาสั่งไม่ใช่อายการจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่ง
อาจารย์ มันหลายขั้นตอนแต่ขอขอแค่นี้ก่อน
คือสมมุตินะคะถ้าสำนวนจะไปอยู่
เอางี้เรียนใช้ข้อมูลที่ได้มา
ถ้าสามสำนวนนี้จะไปอยู่ที่ศาล
ตามที่รองผู้การจังหวัดบอกจริง
คำถามคือว่าญาติต้องรู้ไหมคะ
ต้องรู้ครับคุณจอมขวัญครับ
มันต้องไปอยู่ที่ศาลแต่สำนวนเดียว
คือสำนวนการชันสูตรพลิกศพ
ไม่ใช่สำนวนคำสั่งการตั้งตำรวจเป็นผู้ต้องหา
ตำรวจที่เข้าไปยิงเนี่ยต้องตั้งเป็นผู้ต้องหาหมดนะ

แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตรวจสอบที่นครศรีธรรมราชให้
ถามที่อายการจังหวัดให้ว่าคดีไปถึงไหน โอ๊ยอาจารย์
อาจารย์ขอบพระคุณแทนครอบครัว ผู้ตายเลยนะคะ
คือไม่รู้ถูกผิดยังไงล่ะแต่ว่ายังไงก็เข้าสู่กระบวนการนะคะ
อาจารย์งั้นขออนุญาตฝากแทนเลยนะคะรบกวนอาจารย์นะคะ

อาจารย์ขอบพระคุณค่ะขออภัยที่รบกวนวันหยุดนะคะ

ถ้ายังมีปัญหาติดขัดอะไรอีกนะคะเดี๋ยวไทยรัฐทีวีกลับมาคุยให้ใหม่